คือทางด้านของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ท่านทรงโปรดให้ผู้แทนพระองค์ค่ะได้มีการเชิญพวงมาลาพระราชทาน
ตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ที่บ้านขาวจังหวัดสมุทรปราการ
ยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวอัศวเหม
พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ได้เชิญพวงมาลาประธานวางหน้าหีบศพของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมด้วย
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาบรรยากาศของงานศพของนายชนสวัสดิ์อาสวะเหม
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
มีนักการเมืองนักธุรกิจดารารวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ
เดินทางเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
พิธีรดน้ำศพในครั้งนี้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนค่ะ
บริเวณภายในบ้านขาวริมอ่าวเจ้าพระยาเข้าพระยา
ที่ตั้งร่างของนายชมสวัสดิ์ก็จะให้เฉพาะครอบครัวนะคะ
ญาติคนใกล้ชิดแล้วก็ผู้ใหญ่วงการเมือง
และวงการธุรกิจเข้ารดน้ำศพค่ะ
ส่วนบริเวณหน้าบ้านมีการจัดจุดรดน้ำศพสองจุดนะคะ
โดยใช้สายโยงมาเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมพิธี
จะเปิดให้เข้าครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ คน เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
เพื่อให้คนที่มาร่วมงานได้รับชม
เนื่องจากไม่สามารถเปิดพื้นที่ให้เข้าไปในบ้านได้ทั้งหมดค่ะ
สำหรับนักการเมืองที่เดินทางเข้ามาร่วมงานในวันนี้
จะมีทั้งทางด้านของอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
พลเอกสนธิบุญยรัตกรินค่ะกรุงศรีวิไลสุทินเผือก
อดีตสสสมุทรปราการพรรคพลังประชารัฐ
คุณปันปันสุทัศตาอุดมศิลป์นักแสดงชื่อดังพร้อมกับคุณพ่อ
คุณณฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน

คุณจรินธรรมวัฒนะหรือสามีของคุณหนิงปณิตา
ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีและภริยาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พลเอกประวิตร พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณและภริยาค่ะ
นายเฉลิมชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คุณทักษิณชินวัตร คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าอดีตสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐ

ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
จะเดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา

ในขณะที่นายวัฒนาอัศวเหมครับ
คุณพ่อของนายชนสวัสดิ์ซึ่งก็อยู่ต่างประเทศ
จดหมายเปิดผนึกและคลิปเสียงความยาวประมาณหนึ่งนาทีสิบวิฮะ
มีเนื้อหาสำคัญก็คือขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ
และพี่น้องชาวสมุทรปราการที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัย

ถือเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญครับ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่ากลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า

ผมขอขอบพระคุณ ผู้มีเกียรติ
และพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่าน

ที่มาร่วมไว้อาลัย
การจากไปของลูกชายกระผม
เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม

ถือเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญ
ยิ่ง สำหรับทิศทางการเมือง
ทั้งท้องถิ่นและระดับชาติ
เราจะเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็ง
ไม่อ่อนล้าและท้อถอย
และแน่นอนค่ะในทางด้านของพลเอกประวิตร

ทุ่มก็เดินทางมาที่บ้านของนายชนสวัสดิ์อาสวเหมนะคะ
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
เข้าร่วมเป็นประธานสวดพระอภิธรรม
ขณะเดียวกันค่ะสำหรับพิธีศพของนายชนสวัสดิ์
หลังจากนี้จะมีการสวดพระอภิธรรมต่อเนื่อง

แล้วหลังจากนั้นจะมีการสวดทุกวันอังคาร
จนกว่าจะมีพิธีชาปนกิจค่ะ